ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ก็ย้อนว่าหาเจ้าแห่งที่ให้ทับแตงจัง

ใกล้ใจยังอะตบมี
ไผทะถ้าบ่ลองไปหา

ทางไปไปหาน้องใหม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
ด้วยคำแพง
ด้วยคำแพง

ก็เรียกว่าฝืนกันเต็มที่แล้วนะตอนนี้น้องแคนฝืนความง่วง
ค่ะ ขีดสุดท้ายแล้ว พยายามแล้ว ขีดสุดท้ายนะฮะ
ห้าขีดนี่เหลือขีดเดียวแล้วครับคิดว่าเพลงนี้จะร้องได้ไหมครับ
ร้องได้ครับ ร้องได้ครับร้องไปแล้วด้วยนะครับ
ถ้าร้องได้เนี่ยรับเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเลยนะ
เป็นสองหมื่นเลยนะครับแล้วก็ตัวช่วยเหลืออีกสองตัวนะครับ
แล้วก็ต้องการอีกเพลงเดียวนะฮะฝ่าฟันให้ได้ก็จะได้สี่หมื่น
ตามที่น้องแคนอยากได้เอาไปให้คุณแม่ด้วยแล้วก็เอาไปซื้อของเล่นของเราด้วยใช่ไหมนิดนึง
ถ้าร้องได้นะแม่จะหยุดร้องไห้ไปอีกนานเลยอะโอเคไหมดีไหม
ครับงั้นมาฟังคำเฉลย เฉลยกันดีกว่านะครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทน้องแคนนะครับนักสู้ตัวจิ๋วของเรา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องแคนร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้

เก่งมากอะตีมือหน่อยตีมือหน่อย อ่า

อ่า ร้องได้แบบนี้นะคะรับแล้วนะคะสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทครับ
จากการเปิดตัวช่วยได้เพลงเก่งของตัวเองนะครับ

ของคุณเต้ยอธิบดินนะครับ

ค่ะคุณป่าเราปิดรายการแล้วให้ไปดื่มนมกันสักนิดนึงดีกว่า
เพื่อกลับมาครั้งหน้าจะมีความคึกคักและสดใสกว่านี้
เพราะจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนสดใสและมีความน่ารักและที่สำคัญมีใจกระตันอยู่มากเลย
ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับความกระตันยูไม่จำกัดอายุครับไม่ว่าจะอายุแค่ไหนสามารถกระตันยูต่อบุปการีคุณพ่อคุณแม่ได้เสมอนะครับคนเรา
คนกระตันอยู่นี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
เชียร์กันในคราวหน้ารับรองไม่ง่วงแน่นอนนะครับน้องแคน
นักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนนี้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับคุณผู้ชมตอนนักสู้รุ่นจิ๋วอย่าลืมนะครับหลังเคารพธงชาติในวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกา ตรง
แล้วพบกันคราวหน้านะครับหกโมงตรงครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ

ตอนที่เขาได้สองเดือนเขาจะมองพ่อเขาเป่าแคน
ก็มองตามก็เลยเอาแคนเลยจ้ะ

ระหว่างแคนกับพ่อใครเป่าเก่งกว่ากัน

เวลากอดคุณแม่แล้วพูดกับคุณแม่ว่ายังไงบ้าง

แล้ววันนี้แคนจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่

ย้อนบุญพลา เต้นนพาเฮามาพบ
อ้อ